หนุ่มคนนึงเขาอยากเรียกร้องความสนใจจากแฟนสาว

วีดีโอคอร์คือ เอายาบ้ายาไอซ์มาอวด

แล้วปรากฏว่าโดนตลบหลังค่ะ
ล่อซื้อนะคะสายลับไปล่อซื้อเข้า

ที่เขาบอกว่าเป็นยาไอซ์เนี่ย
มันเป็นสารส้มที่เขาเอามาทุบ

ไปดูวินาทีตอนที่โดนจับกลุ่มหน่อยดีกว่าค่ะ
ที่เราโชว์นี่ไอซ์จริงหรือว่าเป็นสารต้ม

ผมก็เอาไปทุบแล้วใส่ถุงถุงทิ้งถุงถุง

ขอให้ให้รู้สึกว่าเรามีตังค์ใช่ไหม

โชว์สาว และให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีตังค์ เออ
คือกลายเป็นว่ามียาเสพติดกลายเป็นคนรวยไปอย่างนั้นเหรอ?

เช้าวันนี้ทางตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาค หก
ก็เลยเข้าจับกลุ่มคนนี้ล่ะค่ะ
นายธีคาวุฒิลือชาอายุสามสิบสองปี
เป็นพนักงานประปาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งนะคะ

บ้านพักย่านถนนศรีหวัฒน์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ได้ของกลางมาเนี่ยยาบ้านี่ของจริงนะแปดสิบเมตร
ซุกซ่อนอยู่หลังลำโพงไม้ใต้โต๊ะภายในห้องนอน

ได้รับแจ้งจากสายลับว่านายทีคาวุฒิมีการวิดีโอคอลแล้วก็โชว์ภาพยาเสพติดที่ ให้กับสายลับได้เห็นด้วยและยังคุยให้ฟังว่าโอ้ยเนี่ยเขาเนี่ยตัวเป้งเลยพ่อค้าค้ายาเสพติดมีเงินเยอะนะคะนายทีคาวุฒิเนี่ยพอโดนจับก็รับ
ภาพบอกว่ายาบ้าเป็นของตัวเองที่เหลือจากการเสพนี่แหละ
แล้วก็จำหน่ายให้กับกลุ่มเพื่อนสนิทราคาเม็ดละหกสิบบาท
ซื้อผ่านไลน์คนที่ใช้ชื่อว่าไอซ์จีบเด็กจำนวนสี่ร้อยเมตร
และที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยวีดีโอคอลหลอกสาว
ว่ามีเงินและยาเสพติดทั้งยาบ้ายาไอซ์มาตลอด

เอาสารส้มมาทุบให้ละเอียดจะได้ดูเหมือนยาไอแทน
ที่ทำลงไปบอกว่าเป็นเพราะคิดว่าสาวจะรักจะชอบ

ทีนี้พอตรวจปัสสาวะก็พบว่ามีสารเสพติดจริงค่ะ
เบื้องต้นก็ถูกตำรวจสพเมืองพิศนุโลก

และแน่นอนว่าเดี๋ยวเขาขยายผลนะคนที่ขายให้อีก
คือมียาเสพติดอยู่ในครอบครองเนี่ย
ไม่ได้เท่นะคะสุดท้ายก็ถูกจับดำเนินคดีจนได้นะคะ